ไปดูผลงานการอุ่นเครื่องของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
เพื่อเก็บคะแนนดับโลกของฟีฟ่า
ล่าสุดเจอกับคูเวทสองนัด
นัดแรกผ่านไปแล้วเราชนะไป สี่หนึ่ง ครับ

แล้วก็แพ้ไปศูนย์ต่อสามในเกมที่สองนะครับ
ส่วนคูเวทเนี่ยแพ้อียิปต์ด้วยสกอร์หนึ่งต่อสองทั้งสองเกม
ก็เดินทางมาเจอกับไทยนะครับในบ้านของเรา
สถิติในการเจอกันไทยเจอคูเวทห้าครั้ง

เริ่มจากอภิวัตรแจ่มเจริญนาทีที่สาม
ต่อได้ลูกยิงของชวัดแจ่มกระจ่าง
นาทีที่สี่จิรัสสอนวิเชียนครับ
นาทีที่เจ็ดแล้วก็กัปตันช้างกฤษฎาวงแก้วนะครับ

แล้วก็ครึ่งหลังครับนาทีสามสิบในทางคูเวท

จากทางอับดูลาซิสอับดุลลา

กะจังหวะบอลพลาดไปทางคณิสร

ชนะไปก่อนในยกแรก สี่ต่อ
ทั้งสองทีมจะอุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัดนะครับ
วันพรุ่งนี้เวลาสี่โมงเย็นที่บางเกาะอาริน่าเหมือนเดิม
ก็ยังเปิดให้แฟนเข้าชมฟรี

จัดงานฉลามชนคนกันเองเปิดตัวสโมสร
พร้อมกับผู้สนับสนุนทั้งสิบเจ็ดรายก่อนจะสู้ศึก
ฤดูการ สองพันสิบเก้า โดยนายวิทยาคุณปลื้มครับ
ทางสโมสรบอกว่าปีนี้ก็ใช้งบเหมือนเดิม
ล้านบาทนะครับซึ่งน้อยกว่าบรรดาทีมยักษ์ใหญ่
แต่ก็พร้อมจะสู้ด้วยทีมเวิร์คและการเล่นเกมลุกที่ดุดัน
เพื่อลุ้นติดท็อปไฟต์นะครับในไทยลีก
ส่วนบอลถ้วยหวังจะคว้าแชมป์หนึ่งรายการ
แล้วก็แต่งตั้งให้พิพบอ่อนโม้ครับ
กองหน้าตำนานของทีมที่เพิ่งจะแขวนสตัส
มาเป็นผู้ช่วยให้กับจักรพันธ์ปั่นปีกุญสือของทีมครับ
นัดแรกในไทยลีกชมบุรีจะบุกไปเยือนแชมป์เก่า
บุรีรัมยูเนเต็ดนะครับเป็นเกมบิ๊กแมชเลยครับ
วันเสาร์ที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นี้ครับ